ครับผม

เพื่อนแต่งงานแล้วเพื่อนแต่งงานแล้ว

เพื่อนแต่งงานแล้ว เพื่อนแต่งงานแล้วค่ะ สวยมาก แถวนี้เขาแต่งงานกันแล้วนะคะ นะครับ ผู้ใหญ่นะ

ขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะครับ บ่าว สาวก็เดี๋ยวเตรียมตัวมาลงทะเบียนทางด้านนี้นะครับอันนี้ไม่น่าจะได้ แต่ง คืออะไร
นัด

บอกความ ลำบากเหลือเกินครับผมเซ็นไปสักพักวันนี้ไม่รู้นะ นี่ครับ